นุษยชาติประสบความสำเร็จในการนำยานไวกิ้งไปลงจอด

ซึ่งภารกิจของยานไวกิ้งนอกจากจะตอบคำถามที่ว่า
อังคารมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่หรือไม่
ยานลำดังกล่าวนะครับยังส่งรูปภาพแล้วก็ข้อมูลจำนวนมาก
กลับมาให้กับนักวิทยาศาสตร์ทำความเข้าใจดาวเคราะห์ดวงนี้ด้วย
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในห้องควบคุมขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐ
สามารถลงจอดบนพื้นผิวของดาวอังคารได้สำเร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม
ทำให้ยานอวกาศลำนี้กลายเป็นยานลำแรกที่เดินทางลงจอดบนดาวอังคาร
และเป็นความสำเร็จอีกครั้งของยานอวกาศที่สามารถลงจอดบนดาวเคราะห์อื่นได้
ใช้เวลาเกือบ๑ปีก่อนที่จะลงจอดบนพื้นผิวดาวอังคาร
ซึ่งยาเหล่านี้ก็มีจุดประสงค์หลักในการตอบข้อสงสัยของนักวิทยาศาสตร์ว่า
ตกลงแล้วบนดาวอังคารมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่หรือไม่
ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้นะครับ
และข้อมูลมหาศาลเพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ค้นคว้า
และทำความเข้าใจเกี่ยวกับดาวอังคารและระบบสุริยะจักรวาลต่อไปด้วย